ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ ตอนนี้ได้แล้วหกหมื่น

ไว้ใจมากเลยใช่ไหมฮะ

เห็นไหม

แล้วเมียเขาไม่ใช่ว่าจะอะไรนะ โอ้ยอาแขนรอมา เอายืนตรงกลางยืนตรงกลางนี่คุณหมา

ตั้งเป้าไว้เล่นหนึ่งแสน

เพิ่งเคยได้เห็นรอยยิ้มคุณหมานี่แหละ

มันทางอีสานนะครับ ไม่ได้สักหน่อย
ได้นิดเดียวแต่ว่าร้องไปมันต้องมันต้องมีผิดเยอะ

ก็มาถึงจุดที่มันไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้า
คุณหมาจะสู้หรือจะหยุดครับ

ก็เป็นไปดังคาดคุณหมาก็หยุดนะครับ
หยุดในเพลงที่ห้านะครับ
รับเงินรางวัลที่สะสมมาในเพลงที่สี่

ก็ยังสามารถเอาเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวได้

ถึงแม้ว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้อยากจะได้หนึ่งแสนบาท

จริงแล้วต้องการสามแสนด้วยซ้ำ
ก็ยังดีกว่าที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย

จะไม่ได้ให้เงินหกหมื่นไปง่ายค่ะพี่หมา
ต้องมีข้อแม้ข้อหนึ่งมาแลกกันก่อน
พี่จะต้องร้องเพลงที่อินโทรมันเก้า

ร้องเพลงเก่งแล้วพี่ร้องเพลงเก่งของพี่

เพลงคิดถึงพี่ไหม ครับ

เจอซาเล้งของเขาที่ใด
โบเข้าไปรับของเก่าของท่าน
เพื่อให้เขาได้มีต่อยอดเป็นทุนชีวิต
ส่งลูกเรียนและเสาบ้านของเขา

ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้
ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้
เมื่อยามหลับไหลน้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมอง
แสงของนวลจันทร์ เราสบตากัน
ในแสงเรือเรือ
คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา
น้องจงมองหาดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว
คราวเราฝันเห็นกันเนือง
ถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า
พี่ตรมพี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้า

ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ
เมื่อคิดถึงกัน
หวานเพราะสนอซึ้งจริงนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณจินตรีลาจากศรีธัญญาคาบาเร่
ที่ให้เกียรติมาแสดงจินตลีลาอยู่ข้างหลัง
คุณหมาถ้าคุณหมาตัดสินใจร้องเพลงนี้โดยไม่ใช้ตัวช่วย

คือผมสับสนคำว่า น้องคิดคิดถึงพี่ไหมก็คิดคิดถึงพี่สองอันเนี่ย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

ที่โอ้โหที่เด็ดมากต้องรีบบอกต้องรีบให้ดูตอนนี้ ครับ คุณผู้ชม ต้องตั้งใจดูเลยค่ะอันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะถ้าคุณผู้ชมพลาดคลิปที่กำลังจะเปิดต่อไปนี้นะคะคุณ ผู้ชมถือว่าจะพลาดโอกาสที่จะจะเห็นความสว่าง ในชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ อะไปชมกันเลยครับ
ตาดาตา ตาดาดา ตาดาดาตา
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสนอเด้อคนบ้านเฮา นี่ไง
อยากให้ถึงคราวหน้าเร็ว
นะครับเราจะได้มาดูซิว่านักสู้ชีวิตของเราเหล่านี้นะฮะเขา
จะมาสร้างปรากฏการณ์อะไรบนเวทีของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันบ้าง
นะครับ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หมานะคะแล้วก็ ยินดีด้วยนะคะ
กับเงินที่ได้ไปหกหมื่นบาทนะฮะมีคุณค่าอย่างยิ่ง
อย่างที่บอกค่ะถ้าคิดจะสู้สู้ให้ถูกที่ถูกวิธี
รับรองค่ะว่าโอกาสนี้จะเป็นของคุณค่ะ
แล้วก็กลับมาพบกับเรื่องราวดีแล้วก็ความสนุกสนานได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และ
ต่อจากนี้เลยค่ะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
คุณเอชายามิดชัยรออยู่ค่ะกับสี่คำถาม
ถ้าตอบถูกรับเลยหนึ่งล้านบาท
เคยเห็นแล้วใช่ไหมคะแตกไปแล้วล่าสุดค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามและให้กำลังใจนักสู้ชีวิตด้วยค่ะ
กับเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

ครับผมตั้งเป้าไว้หนึ่งแสนบาทแต่วันนี้ได้หกหมื่นบาท
ผมโอเคมากเลยครับขอบคุณทางรายการร้องได้ให้ล้านครับ
เพราะเงินหกหมื่นบาทนี่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากคนที่เป็นหนี้

ผมจะกลายเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตมากๆทุกวันเลยครับ
ผมชื่อแซนนะครับ ผมตาบอดครับ
เวลาจะไปไหนมาไหนก็เดินแถวๆเนี่ยครับผมครับ
รถกระบะอันนี้รถโอ้รถสี่ประตูรถ รถปาเจโร่
ที่ผมตบมือนี่มันจะสะท้อนครับผม

ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับผมจำเพื่อนได้สามคนนะครับผมรักมากนะครับผม
ตั้งเล่นวงอะคาเปลล่าด้วยกันนะครับผมครับ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับคิดถึงเพื่อนๆมากครับ

ผมอยากปรับวิชากับกบรอก่อนเดี๋ยวจะไปตามหา